เพราะว่าเพิ่งจะผ่านเรื่องมรสุมเกี่ยวกับการป่วยโรคไบโพล่ามาหมาด

ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวนะคะหลายคดีเลยนะคะคุณผู้ชม

แฟนคลับร็อกเกอร์ชื่อดังโอ้โหตกออกตกใจกันแต่เช้าเลย
หลังสารมีนบุรีมีคำสั่งจำคุกรวมทั้งสิ้นสองปียี่สิบเอ็ดเดือน

จากทั้งหมดสี่ข้อหาก็คือหนึ่งผิดพรบอาวุธปืน

และสี่คือคดีทำร้ายร่างกายสาวหล่อลูกน้องของอดีตภรรยา
ถ้ายังจำกันได้ก็นานมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ส่วนที่ตัดกันไม่ขาดก็เห็นจะเป็นอดีตภรรยาพี่การวิพากรนี่แหละ
ที่ได้เดินทางไปที่ศาลมินบุรีในช่วงบ่ายด้วย
บอกว่าจากการโทรศัพท์พูดคุยกับคุณเสก
คุณเสกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเชื่อว่าประกันตัวได้อย่างแน่นอน
แต่สีหน้าของพี่เสกยังดูกังวลและดูป่วย

และน่าจะเครียดกับเรื่องของคดีที่สารสั่งจำคุก
เพราะว่าตอนนี้พี่เสกต้องรับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่อง
หากไม่ได้กินยาอาการป่วยก็คงจะกำเริบขึ้นมาอีก
ขณะเดียวกันเรื่องของการประกันตัวตัวเองก็พร้อมที่จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ
ส่วนอีกภาพเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับคนร้องไห้คือเป็นหน้าพิการนี่แหละ
แต่เป็นใบหน้าคล้ายกับคนร้องไห้
พร้อมกับแคปชั่นข้อความว่า
ทำไมเธอถึงชอบทำให้ฉันมีน้ำตา
จำไว้นะแค่คำนี้คำเดียว
ถึงเธอจะทำร้ายอะไรฉันมากมายยังไง
ฉันพร้อมช่วยเหลือเธอเสมอ

ช่างมันแต่ถ้าวันใดเธอเดือดร้อน
ฉันคนนี้จะไม่มีวันทิ้งเธอ

คือตอนนี้สถานะเขาสองคนนี้
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถูกไหมคุณ

แต่เขาก็ยังคงเป็นพ่อกับแม่ของลูก

คือคู่นี้เขามีลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้าง

แต่ยังไงแล้วความเป็นเพื่อนความผูกพัน

ถูกต้องแต่ถ้าย้อนไปในอินสตาแกรมของพี่การ

โพสต์บอกว่ายังรอเธอนะยังรักอยู่